จากสีฟ้าก็มาสีส้ม นะครับแต่เป็นสีส้มตอนกลางคืน มันก็ต้องส่องไฟกันหน่อย อ่าต้องส่อง ไฟกันหน่อยฮะแบบนี้ ครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ไปดูครับค่ะ อืม ทะเลดาว เหมือนในคอนเสิร์ต เออ
นี่คือการปิดจ็อบ ปิดจ็อบการทัวร์ภาคเหนือ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับไปขอบคุณชาวเหนือ ค่ะ
ปิดจ๊อปที่สันทรายครับโอ้โหแล้วไปไปตอนกลางคืนอะนะครับทะเลเขาเรียกอะไรนะน้ำแข็ง
ทะเลดาว ทะเลดาวต้องมาสิครับคุณผู้ชมครับ

สว่างสวัยโบกมือกันพร้อมสวยงามเลย

นี่เป็นนะครับเวทีสุดท้ายนะครับ
คุณพิธาก็พูดกับชาวเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นฐานเสียงเก่าของพักเพื่อไทยนะครับ
คือบอกว่าก้าวไกลพร้อมทำงานกับเพื่อไทยนะ

ขอบคุณนะครับเพื่อไทยที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะฮะแล้วก็จะสนับส
นุนเขาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกว่าคนที่ไม่ได้เลือกเขานะครับ

เอาฉลาดพูดจริงครับฟังพิธาริมเจริญรัตน์ครับ
ถึงเวลาของอนาคต หมดเวลาของการเมืองแบบเก่าๆ
ถึงเวลาของประชาชนแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเหนือไปนะครับไปพูดเรื่องนั้นไปพูดเรื่องนี้

คือไปรับฟังปัญหาด้วยแล้วบอกปัญหามันอยู่ที่ไหน

เพราะว่าอะไรไปคุยกับตัวแทนภาคประชาชนภาคเอกชน

เพราะว่าเขาบอกว่าก้าวไกลเองไปศึกษาข้อมูล
แล้วก็ปรากฏว่าร่างงบประมาณที่ได้มา

มันไม่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหา
แล้วมันเป็นเบี้ยหัวแตกกระจายไปหลายหน่วยงานด้วย
การแก้ปัญหามันก็เลยไม่ยั่งยืนไง

ถ้าเกิดว่าได้มาทำงานแล้วจะต้องแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
เพราะว่ามันส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจเป็นหมื่นล้านนะ
แล้วก็มาดูบรรยากาศที่ขวงประตูท่าแพรกันเลย
นี่แหละครับขึ้นรถแห่รอบเมืองขอบคุณประชาชน
แล้วก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมครับ คุณพิธาไปพบกับกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอสันทรายใช่ไหมไปร่วมประชุมสภานะครับเขาเรียกสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย โอ้พี่น้องนะครับชาวโม ค่ะใช่อืม
ก็จัดพิธีรับขวัญดินะครับนี่ฮะพิธีนี้เขาเรียกว่า
พิธีที่จะไล่สิ่งชั่วร้ายนะครับ ให้กับคุณพิธา
แล้วมีการล้อมวงกินข้าวกันด้วยนี่โอ้โหอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นเมือง
เก้าเมนูจากเก้าเผ่าเพื่อก้าวไกลไง
เป็นไงได้ใจไหมได้ใจไหมแล้วนี่อะไรครับคุณพิธา
เขาบอกว่าเป็นเหล้าข้าวโพดนี่ดูดูสีหน้า
นี่เล่าข้าวโพดอ่านจากปากเลยเล่าข้าวโพด
นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชม
จากนั้นก็มีการไปพบชาวบ้านที่ตลาดหางดง
ชาวบ้านก็มากันส้มส้มแบบถล่มทลาย

แต่บางคนมารอแต่ไม่ได้เจอนะ

เป็นลมไปสามคนครับผู้สูงอายุ
ต้องส่งโรงพยาบาลเป็นแบบนี้ครับโอ้โฮเห็นใจท่าน
ไม่ว่าเส้นทางสู่สภาจะระบาดแค่ไหนจะไม่ย่อไม่ท้อแค่ทุกคนอย่าทิ้งกัน

เรื่องของหุ้นไอทีวีมันยังเห็นเขาลางอยู่ใช่ไหมดอม
คุณผู้ชมฮะจากที่เราสงสัยกัน สื่อก็สงสัยกัน ค่ะ
โดยเฉพาะคนไอทีวีเก่าก็สงสัยกัน ครับ
กับบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น
ตัวบันทึกกับตัวคลิปที่เป็นการบันทึกข้อความที่การตอบคำถามเนี่ย
ทำไมไม่ตรงกันโดยเฉพาะคำถามที่คุณพานุวัฒน์ขวัญยืน
ถามเรื่องที่ว่าไอทีวียังประกอบกิจการสื่ออยู่หรือเปล่า
แต่ว่าพอเนี่ยคุณคิมสิริทวีชัยตอบอย่างหนึ่ง
บันทึกออกมาไม่เหมือนกันก็ รออยู่อืม

ค่ะ หนังสือจาก ไอ ที วี ชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมฟังไปด้วยกันนะ
แล้วฟังแล้ว วิเคราะห์ตามไปว่า มันชัดเจนขึ้นไหม อืม
เขาบอกว่าการบันทึกรายงานการประชุมที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้
เป็นการสรุปคำตอบจากคำถามหลายข้อที่ผู้ถือหุ้นส่งเข้ามา
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทเรื่องสิทธิตามสัญญาเข้าร่วมงาน
และดำเนินการสถานีวิทยุโทรทัศน์นั้น
บริษัทได้บันทึกรายงานการประชุมไว้แล้วในวาระเก้าหน้าสิบสี่
ว่าผลคดีเป็นจุดสำคัญที่สุด
หากผลคดียังไม่ออกเป็นไปได้ยากมากที่บริษัทจะดำเนินการใดๆ
บอกว่าบริษัทปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ
เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมในแถลงของไอทีวีเมื่อวานนี้ที่ออกมาเขาบอกว่า
บริษัทไม่ต้องการจะสื่อนะว่าบริษัทเนี่ยยังประกอบกิจการสื่ออยู่
แต่หมายถึงว่าบริษัทยังดำเนินการอยู่ใต้วัตถุประสงค์ที่บริษัทจดทะเบียนไว้
กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยไม่ได้เลิกกิจการแต่อย่างใด
คือไม่ได้บอกตรงว่าประกอบกิจการสื่ออยู่
แต่ดำเนินการอยู่ใต้วัตถุประสงค์ที่จดทะเบียนไว้กับกรมพัฒน์

ใช่ อ้อมแอมอ้อมแอม
คุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงอันนี้ประเด็นแรกนะ
ส่วนเรื่องแบบนำส่งงบการเงินเนี่ย
บริษัทขอเรียนว่ารายได้จากการประกอบธุรกิจของบริษัท
ได้แสดงอยู่ในงบการเงินของบริษัทประจำปี หกห้า
ซึ่งได้มีการตรวจสอบและลงนามรับรองโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาต

ซึ่งในงบการเงินดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ารายได้ของบริษัทมาถึงท่อนสำคัญนะคุณผู้ชม
มาจากผลตอบแทนจากการลงทุน และดอกเบี้ยรับเท่านั้น
แสดงว่าไม่ได้มีรายได้มาจากการประกอบกิจการสื่อแต่อย่างใดนะ

ส่วนไอ้งบการเงินไตรมาสหนึ่งประจำปี หกหก
เป็นเพียงร่างงบการเงินที่ใช้ภายในบริษัทเท่านั้น
และยังไม่ได้มีการสอบทานหรือตรวจสอบจากผู้ตรวจสอบบัญชี
จึงยังไม่สามารถนำไปอ้างอิงหรือใช้งานภายนอกบริษัทได้
และไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายใด

ก็ให้ดูร่างไง เออให้ดูร่าง เหรอ ยังไม่ได้มีการตรวจสอบหรือสอบทานจากผู้ตรวจสอบบัญชี
แต่เอาขึ้นเว็บให้สาธารณชนได้รับรู้เนี่ยนะ
เอาแล้วสิ่งที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ นำไปยื่น
แล้วมันจะมันจะใช้ได้เหรอ ถ้าเป็นแค่ร่างเนี่ย อืม
คุณเรืองไกรเอาไปได้ยังไง ไปเอามาจากไหนอะ
ไม่เพราะว่าอย่างคุณเรืองไกรเองเขาก็ไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเอามาจากไหน
บอกว่าแบบมีนักการเมืองเพื่อนที่เป็นนักการเมือง
งั้นคุณต้องบอกนะคุณเรืองไกรคุณต้องชี้แจงนะ
ว่าใครส่งมาให้เพราะนั่นเป็นร่างที่ใช้ภายใน

นอกจากนี้ครับ ในแถลงของ ไอ ที วี เมื่อวานยังบอกว่าบริษัทขอเรียนย้ำว่า
การดำเนินการประชุมการจัดทำรายงานการประชุม
การนำส่งแบบงบการเงินเนี่ยและการดำเนินการต่างๆของบริษัท
เป็นการดำเนินการทางธุรกิจตามปกติเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ
ที่น่าสังเกตแบบนี้คุณผู้ชมฮะ ยังไม่ได้มีการชี้แจงนะว่า
แล้วเหตุใดล่ะทำไมบันทึกการประชุม กับคำตอบของคุณคิมสิริทวีชัย
ถึงไม่ตรงกัน บอกแค่ว่าอ๋อมันเป็นการสรุปจากหลายๆคำถาม อ่า
แล้วเอามาสรุปรวบ ซึ่ง ถ้าย้อนไปดูจากคำถามของคนอื่นเนี่ย
คุณผู้ชมฮะคำถามอื่นๆที่ปรากฏในการประชุมผู้ถือหุ้นวันนั้นน่ะ
ทุกคำถามทุกคำตอบคนจด จดบันทึกการประชุมเขาจดแบบคำต่อคำเลยนะ
ละเอียดมากแต่มีแค่คำถามนั้นคำถามเดียว
มาสรุปเอาแล้ว ภาพรวมภาพรวม
พลิกจากฝ่ามือเป็นหลังเท้าเลยนะมันคนละเรื่องกันเลยนะ

เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อะที่ผ่าน

คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะมีอีกหน้าหนึ่ง ฮะ

กรรมการของบริษัทแค่นี้ นี่ไง

ไม่มีชื่อคนรับผิดชอบเหรอหรือยังไง

เล่าให้ฟังเฉยหนึ่งกรกฎาคมนี้

ตอนนี้รวบรวมรายชื่อได้แล้วร้อยกว่าคน

จะมีอดีตผู้บริหารมาด้วยคงได้

นี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณตัดต

นับจากนี้ต่างคนต่างเอาตัวรอดกันเอง
แต่อย่าให้เรื่องพันมาถึงนายก็แล้วกัน

สมมุตินะสมมุติยังเป็นบริษัทที่
ยังมีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์

ผมเชื่อว่าวันรุ่งขึ้นที่ตลาดเปิดการซื้อขายเนี่ย